เมื่อวานนี้ติดหูเรือนขวัญเหลือเกิน

เจนค่ะ นุ่นค่ะ โบค่ะ

เรียกว่าได้ยินกันทั้งวันเลยเห็นเต็มหน้าฟีดโซเชียลค่ะ
บันเทิงไทยรัฐนะคะพาไปรู้จักเพลงนี้กันค่ะ
ต้องย้อนไปสิบปีที่แล้วเลยนะคะ
กับค่ายเพลงลูกทุ่งฮิตในยุคนั้นท็อปไลน์มิวสิกค่ะขับ
ร้องโดยสามสาวค่ะ เจนเจริญจิรา นุ่น ณัฐมนและโบกัลยาณัศนาค่ะ
และด้วยเนื้อร้องท่อนที่มีชื่อของสมาชิกในวงนะคะ
กลับมาเป็นท่อนฮิตฟีเวอร์ในช่วงนี้สุดเลย

โคเวอร์เป็นสามสาวเจนุ่นโบกันอย่างสนุกสนานค่ะ

หญิงรัฐาก็มาค่ะไม่ปล่อยผ่านค่ะ
นะคะนี่ให้ดูอินเนอร์ให้ดูหน้าก่อนแล้วกันนะคะ
และอีกคนนึงอันนี้เซอร์ไพรส์มากนะคะ
พี่ก๊อฟฟักกลิ้งฮีโร่ มาแบบน่ารัก เอากับเขาด้วยเหรอ
สายฮิปฮอปนะ ค่ะ ด้านลูกทุ่งสาวคุณจ๊ะอาสยามอันนี้ก็ไม่พลาดเหมือนกันนะคะ
เต็มนะจ๊ะ ทั้งเสื้อผ้า prop ค่ะ แต่ที่เซอร์ไพรส์มาก ๆ คือคนนี้ คุณอ้ำพัชราภา
เอากับเขาด้วยค่ะคุณอ้ำค่ะ แม่ก็มาจ้ะ
ดาราคนไหนนะคะที่มีชื่อเจนุ่นโบไม่รอดนะคะก็มีมุมขำๆให้ได้เห็นกันเพียบเลย
บันเทิงไทยรัฐค่ะพิเศษสุดเลยนะคะได้มีคลิปความรู้สึกของหนึ่งในสมาชิกของวง
คุณโบกัลยานัสนามาฝากด้วยค่ะโบมาคนเดียวนะคะ

ค่ะ โบค่ะ โบค่ะ หนูชื่อโบมากับนุ่นแล้วก็มากับเจน
โบดีใจมากๆนะคะที่เพลงนี้ได้มีโอกาสเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ทุกๆคนคลายเครียดในช่วงนี้จากโควิด สิบเก้า
อยู่บ้านทำคลิปสนุกสนุกน่ารักน่ารักเอามาโชว์เอามาแชร์กันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ

สวยประทับใจนะคะก็ฮอตฮิตกันไปแหละเพลงนี้นะใครว่างก็ว่ากันไปบางคนว่างก็ดูละครแต่ว่าต้องบอกเลย